พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับแต่คาดว่าจะเดินทางกลับกันเยอะแล้ว

เขามีจุดบริการฟรีอยู่นะครับ

คือสบคเองก็เป็นห่วงว่าเออกลับมาแล้วเดี๋ยวแหม
ช่วงที่เดินทางกันไปหลายที่เนี่ย

ก็ให้แต่ละหน่วยงานโดยเฉพาะราชการ
แล้วก็เอกชนถ้าขอความร่วมมือได้
ก็ให้พนักงานเนี่ย work from home สักสิบสี่วันก่อน

จะตั้งจุดตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า

ท่านที่จะเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ
เขาจะให้บริการไปถึงสามมกราคมนะครับ
ที่หมอชิดนะฮะสถานีขนส่งหมอชิด

เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าหลังปีใหม่
ขั้นตอนตามหน้าจอเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าท่านยังอยู่ในพื้นที่ที่ต่างจังหวัด
อยู่ที่บ้านของท่านหรือว่าที่ท่านเดินทางไปเที่ยวนะครับ
มาถึงจุดตรวจก็แสดงบัตรประชาชนนะฮะ
แล้วก็จะมีเรื่องของการลงทะเบียน
พอทราบผลแล้วถ้าไม่มีผลอะไร
ท่านก็เดินทางไปต่อได้แต่ถ้ามีผลเป็นบวก
พบว่าติดโควิดก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมารับตัวท่านต่อเลยนะฮะ

ให้นักเรียนเรียนออนไลน์เลยนะฮะถึงสิบสี่มกราคม
เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่สบคบอกว่ากลับมาจากปีใหม่
ขอให้ราชการให้พนักงานหรือว่าเอกชนด้วยขอความร่วมมือ
ให้เวิร์คฟอร์มโฮมกันสักสิบสี่วัน
เราถามไปยังผู้บริหารของบขศนะครับที่สถานีหมอชิด
บอกว่าวันนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้าคาดว่าจะมีผู้เดินทางกลับเข้ามาเยอะแล้วล่ะ

ท่านอย่าไปคิดว่าจะเสียเวลา แบบที่โอ้โหเดินทางมาตั้งไกล ค่ะ
ต้องมาเสียเวลาตรวจอะไรอีกใช้เวลาแค่ไม่ถึงสามสิบนาที
แค่นี้ท่านก็สบายใจแล้วถ้าท่านไม่ติดใช่ไหมฮะจะกลับไปทำงานกลับไปที่พักที่กรุงเทพเนี่ย
แล้วถ้ายังติดมีผลเป็นบวชจริงได้รับการรักษาเลยนะฮะ
มีแม่ลูกชาวสุโขทัยวันนี้เราไปเจอเนี่ยกลับมาจากสุโขทัยช่วงปีใหม่วันนี้มาถึงกรุงเทพแล้ว

นี่ฮะมาถึงแล้วนะครับบอกว่ากลับไปที่สุโขทัยมาไปเข้าดาวน์ปีใหม่

มาถึงเนี่ยได้ตรวจคัดกองเลยอย่างน้อยก็เพื่อความมั่นใจในการที่จะกลับไปทำงาน
ไปเจอเจอคนที่บ้านที่อยู่ที่กรุงเทพ
พอกลับไปถึงบ้านจะได้สบายใจด้วยว่าไม่ติด

จะได้ไม่ จะได้รถไม่ติด เวลาเดินทางไปกลับต่างจังหวัดหรืออะไรอย่าง
ไม่กังวล
เพราะว่าคงไม่ติดอะ คงสบายใจอะ
หรือถ้าจะเอาให้แบบสะดวกเพิ่มมากขึ้นหน่อยท่านก็ลงทะเบียนมาก่อนก็ได้นะฮะลงทะเบียน
ตรงนี้นะ ยากไหมคุณรัชพร

คือจริงคุณผู้ชมสามารถแคปหน้าจอเราเอาไว้ก่อนแล้วเอาไปสแกนทีหลังได้นะคะเวลาจะสแกน
ซึ่งเดี๋ยวฉันลองสแกนเลยนี่สแกนจากโทรศัพท์มือถือเลยก็แล้วกัน
พอสแกนเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะมันจะเข้าไปที่หน้าของทางสาธารณสุขอะค่ะ
อ่านี่เข้ามาแล้ว

ใช่ค่ะจะเป็นของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
ก็จะให้เรากรอกถ้าเป็นคนไทยก็เป็นเลขบัตรประชาชน
ถ้าเป็นฝรั่งก็จะเป็นพาสปอร์ตและจะให้เข้าไปเช็คในนั้น
ก็จะให้เช็คเรื่องของอาการเบื้องต้นว่าคุณไปไหน
เดินทางไปพื้นที่เสี่ยงไหมมีอาการคัดจมูกไข้ขึ้นปวดเมื่อย
เนื้อตัวอะไรหรือเปล่าก็ตอบคำถามไป

ตอบด้วยตัวเองก่อนแล้วก็จะมีให้วัดอุณหภูมิเบื้องต้น
ขอชื่อที่อยู่รายละเอียดเล็กน้อย
แล้วก็ส่งกดลงทะเบียนตอบคำถามไปเรื่อย

แล้วค่อยเอารหัสนั้นไปแจ้งที่ตรงจุดตรวจ

เพราะว่าตรงจุดตรวจเขาจะถามเรื่องของการลงทะเบียนมาก่อนหรือเปล่า

เราก็ต้องไปสแกนที่นั่นแหละแล้วก็ต้องไปนั่งกรอกที่นั่นอยู่ดี

จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะแล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไป

บางทีเราตรวจเองก็ได้นั่นแหละแต่บางท่านก็แหม

เราก็ไม่แน่ใจไงว่าไอ้ที่เราหมุนเข้าไปมันถึงหรือยัง
เราหมุนซ้ายหรือหมุนขวามันถูกไหม

ส่วนตัวเลขสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้
หลายคนหวั่นใจอยู่แล้วว่าโอ้ยหลังปีใหม่มันจะพุ่งพลวดจะน่ากลัวไหม

วันนี้ถือว่าโอเคใช้คำนี้ได้ไหมคะ?

ผู้ติดเชื้อวันนี้รายวันคือ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย
ในประเทศ สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย

ผู้เสียชีวิตสิบสองศพ

ส่วนคนที่อาการดีขึ้นหรือว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวรักษาหายแล้วก็ประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะ

ตอนนี้เรามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย

อาการหนักห้าร้อยกว่ารายแล้วก็ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยอีกร้อยห้าสิบกว่ารายนะคะ
ตรงนี้เนี่ยผมว่าถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นเยอะ

หกสี่เนี่ย เหยียบหมื่นตลอดเลย
ผู้ติดเชื้อรักษาอยู่นี่เป็นแสนก็มีนะ

อาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจนี่โอ้โหอย่างน้อยก็หลักหมื่นหลักพัน

ส่วน จำนวนวัคซีนค่ะถ้าไล่เรียงตั้งแต่เข็มแรกที่ถูกฉีดเข้าประชาชนคนไทย ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึง หนึ่ง มกราคมเนี่ยนะคะ

จำนวนโดสทั้งหมดที่ฉีดไปแล้วคือ หนึ่งร้อยสี่ ล้านกว่าโดสค่ะ
แต่แบ่งแยกย่อยออกมาเป็นแบบนี้คือไม่ใช่๑๐๔ล้านโดสที่เป็นเข็มหนึ่งทั้งหมด
ก็คือเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็เข็มสามนะคะ
เข็มหนึ่งเนี่ยประมาณห้าสิบเอ็ดล้าน
เข็มสองประมาณสี่สิบหกล้านแล้วก็เข็มสามประมาณเจ็ดล้านโดสค่ะ
ถ้าจะดูก็ต้องดูเข็มสองเป็นเป็นหลักอะใช่ไหม
ต้องได้สองโดสสองเข็ม
ก็คือ สี่สิบหก ล้านล้านคนละ

แต่ถ้าจะเอาช่วงโอมิครอนช่วงนี้

ล้านค่ะก็ต้องค่อยกระตุ้นต่อไป

เข็มแรกต้องเอาให้ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรประเทศเราก่อน
ตอนนี้ สี่สิบหก สี่สิบ หกล้านเรามีเจ็ดสิบเจ็ดล้าน เพื่อความปลอดภัย ค่ะ อื
ก็ได้สักประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะ

เพิ่มอีกสักประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ส่วนช่วงเทศกาลปีใหม่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สี่ มกราคม
วันอันตรายเราพูดกันทุกปีนะคะ

อันนี้คือรายงานจนถึงวันที่หนึ่งมกราคม
เมื่อวานนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วห้าร้อยกว่าครั้ง
บาดเจ็บก็คือเท่าจำนวนอุบัติเหตุเลยค่ะ

และผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบสามศพค่ะ
ถ้าแบ่งแยกย่อยออกมามาดูที่สาเหตุกันก่อน
สาเหตุส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยคือขับรถเร็ว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ

ดื่มแล้วขับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัดหน้ากระชั้นชิด สิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดตามนี้เลยค่ะ
กาญจนบุรีเจ็บก็เยอะสุดด้วย
แต่เสียชีวิตเยอะที่สุดคือกรุงเทพนะคะ
ส่วนที่ปีใหม่ถ้าเจ็บอันตรายสะสม
ก็ตัวเลขตามนี้อันนี้คือรวมหมด ยี่สิบเก้าถึงหนึ่งมกราคมทุกจังหวัดนะคะ

ซึ่งจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่

เสียชีวิตสะสมสูงสุดยังคงเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ
แต่มีจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยเนี่ยสามสิบห้าจังหวัดด้วยกันค่ะ